ท่านผู้ชมครับเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ย
มันมีคดีเกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
ตำรวจเนี่ยบุกเข้าไปในบ้านหรูหลังหนึ่งที่จังหวัดชนบุรี
ไปจับชายชาวจีน ในลักษณะที่ว่าเป็นมาเฟียร่ำรวยผิดปกติ
ต้องสงสัยนี่ฮะก็ไปควบคุมตัวไว้ได้ ค่ะ
แล้วมีการยิงต่อสู้ด้วยทำให้ตำรวจเนี่ยบาดเจ็บไปสองนาย

วันนี้เนี่ยมันมีภาพจากกล้องวงจรปิด
ในบ้านหลังนี้ตอนที่ตำรวจเนี่ยบุกไปจับ ค่ะ
คนที่เขาเผยแพร่ภาพจากกล้องวงจรปิดทุกมุมเลยนะ
เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะหน้าบ้านสระว่ายน้ำที่อยู่ในตัวบ้านแล้ว
แล้วก็ด้านในบ้านเลยก่อนที่จะมีการยิงกันเกิดขึ้นเนี่ย
ญาติของผู้ต้องหาค่ะเขาเอาไปเผยแพร่
เอาไปแชร์เพื่อขอความเป็นธรรมให้กับผู้ต้องหา

ค่ะก็คือเอาไปเผยแพร่ที่ที่เมืองจีนเลย
แล้วในไทยเราก็ได้เห็นกันด้วย บอกว่าโอ้โหเข้ามาเนี่ย อ๋อ
หมายจับหมายค้นก็ไม่มี ไม่มีขั้นตอนที่ถูกต้องเลย
ลักษณะเหมือนกับจะมาอุ้มมารีดมาไถมายัดข้อหาอะไรหรือเปล่า
แต่นี่เป็นตอนหลังจากที่มีการยิงประทะกันในบ้านแล้วตำรวจมานะฮะ
ค่ะเพราะเนี่ยอาวุธครบมือเลยอะ
เอาเดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดเริ่มจากจุดถนนหน้าบ้านก่อน
ค่ะนะฮะภาพจากกล้องวงจรปิดมันมีอยู่สามช่วงด้วยกัน
ค่ะนะจุดถนนหน้าบ้านอืมตรงนี้นะฮะนี่คือรถจอดแล้ว
ก่อนหน้านี้จะมีรถวิ่งมาก่อนค่ะนะแล้วนี่คือรถจอดปุ๊บ
ที่วิ่งเมื่อกี้นี่คือตำรวจเนอะ อ่าใช่ฮะอ่าเดี๋ยว
อันนี้ตรงตรงกลางในบ้านแล้วอันนี้ต้องเริ่มจากตรงนี้นะครับ
เริ่มจากตรงนี้จะเห็นว่ารถมานะครับ อ่า คันที่หนึ่งจอด
แล้วก็มาจอด คันที่สองจอด แล้วนี่เขาใส่ผสมภาษาเลยนะ
รถสามคันผู้ร้ายสิบเอ็ดคน นี่คือญาติของผู้ต้องหา
ทางฝั่งของผู้ต้องหาชาวจีนเขาเป็นคนเขียนข้อความพวกนี้นะครับ
ค่ะ แล้วมีการแชร์กันไปในโลกออนไลน์ด้วย ค่ะ
แล้วจะเห็นวิ่งเข้าไป เป็นชุดนอกเครื่องแบบ อ่า ค่ะ
ตัดไปภาพที่เป็นสระว่ายน้ำในตัวบ้าน อ่านี่คือเข้ามาในพื้นที่บ้านแล้ว
จะเห็นว่าชายชาวจีนคนนี้กำลังยืนอยู่แถวสระว่ายน้ำ
อยู่มุมทางซ้ายค่ะที่เดินเดินอยู่ เดินเล่นอยู่ข้างสระเห็นไหม
เขาใช้ตัวอักษรทั้งภาษาจีนและภาษาไทยบรรยายไว้ ชาวจีนกำลังเดินเล่นข้างสระ
มีวันเวลาระบุ เห็นไหมฮะ ช่วงเนี่ยฮะประมาณสัก ค่ะ
บ่ายสองบ่ายสาม แล้วเนี่ยเดินมาเดี๋ยวเขาจะเดินมาตรงตรงมุมด้านเข้าหากล้อง
คนเนี่ยวิ่งเข้ามาหาเขา ซึ่งก็คือ กลุ่มผู้ชายที่ รถที่อยู่ด้านนอกอะที่วิ่งเข้ามาเนี่ย เขาวิ่งเข้าไปเนี่ยวิ่งไปถึงนู่นฮะในตัวบ้าน สิบเอ็ดคนที่ว่าเมื่อกี้นี้ ค่ะ

นี่อันนี้คือฝ่ายคนจีนเมื่อกี้วิ่งเข้าบ้านปิดประตูปึ้ง

เดี๋ยวจะมีกลุ่มผู้ชายนั่นแหละ

นี่นายจางหยางก็คือคนจีนที่ถูกจับเนี่ย

อันนี้เราย้อนดูตอนเข้าอีกทีนึง
เดี๋ยวต้องดูตอนที่ตำรวจวิ่งตามขึ้นมาเลย

แล้วนี่ตำรวจมาค่ะโอ้โห

คือรัวแบบรัวเลยอะค่ะ

ญาติของชายชาวจีน

ขณะที่เกิดเหตุเมื่อสิบเก้าพฤษ
ภาคมที่ผ่านมาแล้วมีการตีแผ่อยู่ในสื่อของจีนด้วย เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เกิดขึ้นในบ้านหลังเกิดเหตุที่
จังหวัดชนบุรีนะครับ ในจางหยางนะฮะ ที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับ
เราได้คุยกับนายอนิรุธคงทรัพย์เป็นทนายความของนายจางหยางที่ตกเป็นผู้ต้องหานะครับ
หลังจากที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ยตำรวจอีกชุดหนึ่งก็มาแล้วก็ควบคุมตัวเขาไว้ได้
ทนายความของนายจางหยางบอกว่า ตัวของผู้ต้องหาอยากเรียกร้องขอความเป็นธรรมจากสังคม
เพราะวันที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้นเข้าไปจับกลุ่มตัวเขา ไม่มีหมายค้นหมายจับอะไรเลย
ไม่ได้แจ้งให้คนในบ้านรับรู้เลย คือบุกเข้ามาเลยตามภาพในกล้องวงจรปิด
ขณะนั้นในจางหยางกำลังคุยโทรศัพท์อยู่พอเห็นกลุ่มชายชะกันเนี่ยปีนประตูรั้วแล้วก็วิ่งกรูเข้ามา
ก็ไม่รู้ว่าเป็นตำรวจเขาก็รีบวิ่งกลับเข้าไปในบ้าน
แล้วก็วิ่งเข้าไปในห้องไปล็อกห้องแล้วก็ต้องยิงออกมาเพื่อป้องกันตัว
เพราะไม่รู้ว่าผู้ชายเหล่านี้คือใคร ก่อนหน้านี้ตัวนายจางหยางมีข้อมูลจากกลุ่มเพื่อนคนจีนอยู่แล้ว
ว่าตกเป็นเป้าของแก๊งอุ้มเรียกฆ่าไทยก็เลยต้องระวังตัว
พอมาเจอเหตุการณ์นี้ตำรวจบุกเข้ามาแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง
ก็เลยต้องยิงออกมาเพื่อป้องกันตัว ก็เลยอยากให้ทางสังคมเนี่ยได้เห็นคลิปที่เกิดขึ้น
เพื่อขอความเป็นธรรมให้กับตัวเขาด้วย
เดี๋ยวฟังนะฮะทนายความของนายจางหยางที่ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับ
ตามคลิปนะเข้ามาทางหลังบ้านทีนี้หลังบ้านวิธีการเข้ามาได้เนี่ยคือต้องปีนรั้วเข้ามาครับ
ต้องปีนรั้วเข้ามาครับแล้วเข้ามาถึงปุ๊บเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ได้แสดงหมายถูกไหมฮะ
ตามภาพไม่ได้แสดงหมายค้น ไม่ใช่หมายค้นมีการวิ่งชาร์จเข้ามาหาตัวเขา
เขาก็ต้องตกใจเป็นธรรมดาถูกไหมครับเขาไม่ได้คิดว่าเป็นตำรวจไม่ได้คิดว่าเป็นตำรวจครับ
ถ้าสมมุติว่าเขาแต่งตัวพนักงานตำรวจมาเนี่ยเขาก็โอเคตามนั้น
อันนี้ผมอยากให้สังคมมองมากกว่านะครับคือที่ญาติญาติเขาส่งมาให้ดูเนี่ย
เขาอยากให้สังคมมองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นเพราะอะไร
คุณจางหยางเนี่ยทำเกินกว่าเหตุหรือไม่ถูกไหมครับ
แต่เราจะชี้ชัดไม่ได้ว่าตำรวจผิดหรือใครผิดถูกไหมครับ
อยากให้สื่อหรือสังคมช่วยมองว่าใครเป็นคนผิด
คุณจางหยางเนี่ยเขามีวีซ่าในเมืองไทยมี work permit ทุกอย่างเรียบร้อยครับ

ทนายความของนายจางหยางเนี่ยบอกว่าครอบครัวนายจางหยาง
รวมถึงตัวนายจางหยางเองตอนนี้กังวลมากเกี่ยวกับความไม่ปลอดภัยนะฮะ
แล้วภรรยานายจางหยางก็ถูกแจ้งข้อหาเรื่องครอบครองอาวุธปืน

ค่ะ ตัวนายจางหยาง ศาลท่านให้ประกันตัว แต่ถูกตำรวจเพิกถอนวีซ่า
ก็เลยต้องถูกกักตัวอยู่ที่สพบังละมุงจังหวัดชนบุรี
เดี๋ยวจะไปยื่นคำร้องคัดค้านการเพิกถอนวีซ่า
แล้วต่อสู้ทางกฎหมายให้ถึงที่สุด
อันนี้ในมุมที่ทางฝั่งผู้ต้องหาเขาออกมาขอความเป็นธรรมนะครับ

เดี๋ยวเราก็ต้องรอฟังการชี้แจงทางคดีจากทางตำรวจอีกมุมหนึ่งด้วย

เพราะวันนั้นเนี่ยก็เข้าไปควบคุมตัวหลังจากที่มีการยิงต่อสู้กันในบ้าน

ตามที่ผู้ต้องหาเขาบอกเนี่ยที่ทนายความเขาบอกเนี่ย